แพ้หรือว่าไงก็ตามเนี่ยเราตัดสินใจที่ว่าเราจะลาออก เพราะว่ามันมันเต็มที่แล้ว อุ้ยยังแล้วค่ะเพิ่งลาออกมาไม่กี่เดือนเองจากนี้ไปก็แป้งคิดว่าเป็นโจทย์ของสมาคมฟุตบอล เป็นโจทย์ของผู้ใหญ่ในวงการกีฬา เป็นโจทย์ของผู้ใหญ่ในรัฐบาลเลยนะครับ อืม นี่มีสิทธิ์จะกลับไปทำอีกไหมฮะมีคนมาชวนไหม ครับ อืม คะที่ว่า
ต้องมองการอัปเกรด ฟุตบอลหญิง เพราะเราได้สร้างประวัติศาสตร์ไปแล้ว แล้วก็อย่าให้ประวัติศาสตร์อันเนี้ย อืมค่ะ
มันเลือนหายไปอย่างน่าเสียดาย เราจุดพลุไว้แล้ว จุดไว้ให้แล้ว เออ เออใช่ หมดเงินไปเท่าไหร่ครับแป้งสิบสองปีเนี่ย
ถ้าพูดถึงเรื่องหมดเงินมันก็เป็นการที่หมดเงินแต่เป็นการแป้งว่ามันเป็นการหมดเงินที่เราเต็มใจและก็คุ้มค่า ครับ
เพราะมันเป็นการหมดเงินให้กับ กลุ่มเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง
เราก็ถือว่าเราก็เป็นส่วนเล็กๆที่นำความสุขมาสู่คนไทยเช่นกัน
ทำไมอีท่าไหนถึงถึงมาคุมทีมท่าเรือครับ
ก็เพราะคิดว่ามันเป็นของจริงไงค่ะ

ใช่ และสำหรับแป้งแป้งคิดว่า
อะไรของจริงมันก็คือของจริง อะไรของปลอมก็คือของปลอม

ของจริงเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าเราได้ไปแชมป์มาหรือว่าอะไร
แต่ว่าแฟนบอลประวัติศาสตร์ความขลังมันอยู่ตรงนี้
ร้องไห้เก่งนี่คุมคุมทีมบอลไหวไหมฮะ
เพราะว่าความผิดหวังมันเยอะ
น้ำตาทุกครั้งเนี่ยมันมาจากใจและมันมีความหมาย
เวลาดีใจก็มันเป็นเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ
เวลาเสียใจเนี่ยเวลาแพ้เยอะมันก็ใจเสียนะ

แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มแกร่งขึ้น ครับ
จากคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดผู้หญิงนะฮะ
เป็นประธานสโมสรสนใจซื้อทีมฟุตบอลต่างประเทศไหมฮะ

จะไม่เห็นคุณแม่เป็นเจ้าของสโมสรทีมฟุตบอลต่างประเทศ

แต่ณตอนนี้ไม่มีแน่นอน ณตอนนี้ ค่ะ อืม
มีคนเขาเมาส์กันว่าการลงมาคุมฟุตบอลนะฮะไม่ว่าจะเป็นประธานสโมสร
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิง หรือแม้กระทั่งการทำกิจกรรมอะไรต่างๆ
เพื่อปูทางในการเล่นการเมืองจริงๆถามจริงๆครับคุณแป้ง
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่เราจะเห็นคุณแป้งลงในศึกการเมืองในเร็ววันนี้
ปูทางเพื่อเล่นทำสโมสรท่าเรือนี่มีแต่คนนึกว่าจะเล่นการเมืองทั้งเลยนะ อืม

ถ้าเล่นก็ต้องลงเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาไงคะ ก็ต้องลงไปแล้วสิคะ อ่า

ไม่ได้คิดว่า ตัวเอง จะมีความอยากเป็นผู้ว่ากทม.
ยิ่งยุคสมัยนี้นะ มันเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่เสียสละและมีความตั้งใจจริง

ส่วนพี่นั้นมีภารกิจอีกมากมาย ทั้งภารกิจหน้าที่การงาน ทั้งหลาย ๆ อย่างที่ทำอยู่ อืม ครับ

พี่ยังไม่ได้เป็นคนพร้อมที่จะเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง
พี่ฝันที่จะมองเห็นนักการเมือง ที่พร้อม แล้วเสียสละให้กับประเทศชาติ อืม

เวลาคำถามที่ไม่อยากตอบเนี่ยพี่ก็ยังมีสติอยู่กับตัว

วันนี้ก็การันตีได้ว่ายังไม่พร้อมอนาคตก็ว่ากันเรื่องอนาคต
ถูก เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็ฟ้าลิขิตมาหลายเรื่องมากนะ

ขอบคุณมากๆเลยนะน้อง ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะครับ

สวัสดีครับ